ต่อไปท่านมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับ
และข้ามฝ่ายรัฐบาลไปหน่อยนะครับ
ก็กลับไปที่สวนะครับ

กับผมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
และหัวหน้าภักดิ์ไทยศิวิลัย ฐานะสมาชิกรัฐสภา
กับผมจะขออภิปรายตามความเห็นส่วนตัว
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์วงเล็บฉบับคสช.
เราต้องเข้าใจว่าผู้มีอำนาจปัจจุบันเนี่ย
เขาได้ผลการต่อยอดอำนาจจากรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์มาอย่างเต็มเปี่ยม
บริหารประเทศมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ถึงปัจจุบัน
แม้แม้นายกรัฐมนตรีปัจจุบันจะมาจากสสที่มาจากประชาชน
และสวสองร้อยห้าสิบที่มาจากหัวหน้าคสชเลือกมาเพื่อเลือกตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมถือว่ารัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ แม้จะผ่านการประชามติจากพี่น้องประชาชน ซึ่งผมก็ต้องเคารพ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ได้แปลงกายอำนาจม สี่สิบ
เดิมผ่านมาทางสวซึ่งยังควบคุมกลไกหลักอำนาจถึง สามสิบสาม
ทั้งอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ สองห้า
ซึ่งส่งผลทำให้ได้อำนาจการบริหารไปโดยปริยายแบบที่ทุกพรรคการเมืองก็รู้ว่าคืออะไร
ถ้าไม่เป็นแบบปัจจุบัน เขาคนนั้นก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีควบ หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติอยู่
ในส่วนตัวของผม ผมก็หวังว่าผมจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆ
ประชาชนเป็นผู้สถาปนาโดยเสียงส่วนใหญ่ ซึ่งมันก็เป็นความหวังและความฝันที่เกือบทุกพรรคการเมือง
และประชาชนที่มีหัวใจประชาธิปไตยต้องการ แต่ผู้มีอำนาจในปัจจุบันผมเชื่อว่า
เขาไม่ต้องการ ผมเองก็เป็นตัวแทนประชาชน ที่ร่วมลงมติ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ฉบับแก้ไขเพิ่มเติม สองห้าหกสี่ ก็ผ่านไป
แม้การแก้ไขรัฐมนูลจะเป็นการแก้ไขเพียงแค่มาตราเดียว
คือมาตราสองร้อยห้าสิบหก เพื่อให้ได้มาซึ่งสสล.
ที่ผ่านการเลือกตั้งมาจากประชาชนโดยตรง
ซึ่งสสลก็จะมามาร่างรัฐมนูญฉบับใหม่

แม้จะมีเจตนาที่จะไม่ได้แก้ทั้งฉบับ
ยกเว้นมาตราหนึ่งมาตราสองถึงมาตรามาตราถึงยี่สิบสี่มาตรา
จาก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตราก็ตาม
แต่ถ้าคิดเป็นสัดส่วนในการแก้ไขรัฐมนูลแล้ว
ก็คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งฉบับ
ซึ่งสารรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนา สองห้าห
ว่าถ้ามีเจตนาในการแก้ไขรัฐธรรมนูลเกือบทั้งฉบับ
ที่เป็นสาระสำคัญของทั้งหมด
เปรียบได้กับการร่างรัฐมนูลฉบับใหม่ทั้งฉบับ
ก็ต้องไปถามประชาชนผู้สถาปนา รัฐธรรมนูญฉบับประชาฉบับปัจจุบันก่อน
ว่าจะให้ร่างใหม่หรือไม่ให้ร่างใหม่

แล้วก็ต้องเห็นด้วยตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ที่ตัดสินจากที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
แต่ก็มีเสียงสองฝ่ายด้วยกัน
ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า ยังสามารถโหวตวาระสามได้

อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ามันผิดตั้งแต่ต้น

วาระสองตั้งแต่ตอนเสนอก็ผิด

ผมเห็นว่าณปัจจุบันเรายังไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มร่างรัฐมนูลเลย
เพราะฉะนั้นแล้วในมุมของผม
ผมเห็นว่าถ้า มีเพื่อนสมาชิกหลายคน

การแก้ไขรัฐมนูลวาระสามเนี่ยโหวตไม่ได้
ผมบอกว่าถ้าวาระสามโหวตไม่ได้
แล้วรัฐสภาบรรจุวาระสามเข้ามาวันนี้ทำไม
เพราะถ้าถ้าไม่บรรจุก็จะมีความผิดตามรัฐมนูล
ฉะนั้นแล้วถ้าบอกว่าวาระสามในการที่จะลงมติในวันนี้ผิด
ตั้งแต่เสนอร่างแก้ไขร่างรัฐมนูลเจ็ดฉบับก็ผิดด้วย

วาระสอง สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จำนวนมากประมาณหกร้อยกว่าคนก็ร่วมกันลงมติทั้งวาระหนึ่งวาระ

ผมมองว่าการลงมติวาระสาม ไม่มีความผิด
เป็นมาเป็นหน้าที่ตามรัฐมนูล
ซึ่งไม่ว่าวันนี้รัฐสภาจะตีตก

หรือจะให้สารรัฐมนุนตีความใหม่
ว่าวาระสามเนี่ยโหวตได้หรือไม่

ผมหวังว่าจะได้รัฐมนูลฉบับ
ที่เป็นของประชาชนทุกคนจริง
ไม่ใช่ฉบับที่เป็นของผู้มีอำนาจคนปัจจุบัน
แม้ผมจะต้องรอหนึ่งปีหรือสองปี

ขอบคุณครับ ต่อไปเป็น